เชียงรายยูเนเต็ดนั้นสนใจที่จะดึงเขาไปคุมทีม

และเขาเองนั้นยังไม่ได้ตกลงรับงานกับสโมสรใด
และยืนยันว่ายังต้องการทำงานในไทยต่อ

ที่เขานั้นคุ้นเคยแล้วก็อยู่มาอย่างยาวนานถึงแปดปี
หากยังไม่มีสโมสรคุมนั้นก็คงจะกลับบราซิลสักระยะหนึ่ง
ก่อนที่จะกลับมาประเทศไทยอีกครั้งครับ